เออก็จะบอกว่าไม่ให้เป็นปีที่ปังได้ไงคุณผู้ชมนะเพราะว่าผลงานเพลงผลงานละครเนี่ยเพียบเลย
ทัวร์คอนเสิร์ตน้องมีแทบทุกวันและตอนนี้ก็มีธุรกิจของตัวเองอีกมากมาย
ล่าสุดนะคะเต๋าบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เตรียมจะเปิดธุรกิจตัวใหม่อีกแล้วค่ะ
เออไม่รู้ว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหนหมดคุณผู้ชมค่ะ

ธุรกิจตัวนี้เต๋าบอกเลยว่ายอมควักเงินไปกว่าเจ็ดหลักค่ะ
แล้วก็บอกนะกังวลนิดหน่อยมีกดดันนิด
แต่ว่าเรื่องการทำธุรกิจก็ต้องมีความเสี่ยงเป็นธรรมดาค่ะ
ขอแค่เราตั้งใจทำให้เต็มที่ก่อนก็พอแล้ว
บทสรุปจะเป็นอย่างไรพร้อมยอมรับนะคะ
แต่เต๋าเองก็เชื่อว่าธุรกิจนี้น่าจะไปได้สวยค่ะ
เพราะว่าอะไรหมอดูผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ้าตัวนับถือเนี่ย
ทักเอาไว้บอกว่าถ้าเต๋าจะทำธุรกิจนะ
ให้ทำนอกจังหวัดบ้านเกิดแล้วมันจะปังกว่าเดิมค่ะ
แล้วพอถามว่าตอนนี้มีธุรกิจกี่ตัวแล้ว
เจ้าบอกเจ้าตัวบอกทันทีนะคะว่านับไม่ถ้วนแล้วล่ะครับพี่ขา
คือเราเป็นคนบันเทิงเนาะมันก็เป็นเหมือนฟรีแลนซ์นะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าเราต้องหาอะไรรองรับเรานะครับ

มองไปเนี่ยมีแต่เงินขึ้นอยู่กับว่าเราแต่ละคนจะหยิบจับมาได้มากน้อยแค่ไหน
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งผมก็อยู่ในช่วงที่ล้มลุกลุกคลานอยู่
ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างว่าขนาดนั้น
เราก็เลยลองแบบโยนหินถามทาง
อาจจะแบบไม่ใช่ทางที่ไปได้เป็นทางตันว่ะ
เราก็ไปอีกก้อนหนึ่งเพราะเราโยนหลายก้อน

แต่ว่าต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตว์สุจริต คือถ้าจะไล่ธุรกิจเขามันเยอะไล่ไม่ไหวเอาเป็นว่าอะไรที่น้องเต่าทำ